ให้กรกตชี้แจงข้อสงสัยที่ประชาชนสงสัยกันในหลายเรื่อง
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ในการทำงานต้องเข้าใจระบบระเบียบราชการเข้าใจในกระบวนการธรรมเขาบ้าง ว่าเขาเป็นอย่างไรเขามีหน้าที่อย่างไร
ขั้นตอนตรงไหน คุณจะเสนออะไรก็เสนอไป แต่ขั้นตอนในการพิจารณาเป็นเรื่องของศาลไม่ใช่เหรอ นะ
อย่าให้มันวุ่นวายมากกว่านี้เลย ไม่รู้พอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ คุณรู้อยู่แล้วทั้งหมด ผมเคยบอกไว้แล้ว
ก็เหมือนกับว่าอยากจะให้สังคมรับฟังสิ่งที่กกต.ได้ชี้แจง
เพราะกรกตก็ชี้แจงข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
อันนี้พูดในฐานะนายกคนปัจจุบันนะไม่ใช่ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ
ยังยัง ทีนี้ค่ะพันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เผยแพร่สารจากนายกรัฐมนตรีว่าสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้มีผู้ไม่หวังดีบางคนบางกลุ่ม
บิดเบือนข่าวสารข้อเท็จจริงหลายประเด็นใช้โซเชียลมีเดียและบุคคลบางกลุ่ม
ปลูกฝังแนวคิดที่ไม่ถูกต้องให้กับประชาชนและเยาวชนหวังให้บ้านเมืองไม่สงบ
บ่อนทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงต้องให้ผู้ปกครองและอาจารย์ช่วยกันสอดส่องดูแลเยาวชนอย่างใกล้ชิดร่วมใจปกป้องบ้านเมืองไม่ให้กลับไปสู่ความวุ่นวาย ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทย
นำโดยหัวหน้าพักได้แถลงเรียกร้องให้กรกตเปิดเผยผลคะแนนของหน่วยเลือกตั้งต่างโดยเร็ว
เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเลขที่กรกตแถลงถูกต้องหรือไม่
จำนวนบัตรที่เพิ่มขึ้นจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่าสี่ล้านใบเนี่ย
มันถูกต้องไหมเพราะว่าประชาชนสงสัย
รวมถึงให้กรกตเปิดเผยวิธีการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ว่าตกลงแล้วกรกตใช้สูตรไหนในการคำนวณ
หลังจากมีกระแสข่าวว่าอาจมีการคำนวณคะแนน
และจัดสรรที่นั่งสอสอให้กับพักการเมืองขนาดเล็กหลายพัก
ซึ่งจะส่งผลต่อการรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาล
สามหมื่นห้าพัน คะแนน นะครับ
คุณไปให้ตรงนี้มันจะสับสนหมดแล้วมันเป็นไปไม่ได้
มันต้องให้กับพรรคที่มีสสพึงมีเท่านั้น
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าขัดรัฐธรรมนูญที่ว่า
คุณจะมีสสเกินจำนวนสสพึงมีไม่ได้
เนี่ยเรื่องของการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยค่ะ

เขาก็แสดงวิธีการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
นี่นายปิยบุตรนะคะก็แสดงให้เห็นต่อหน้าสื่อมวลชนเลย
แล้วก็บอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ให้เป็นอย่างอื่นได้เลยนะ

ก็เลยอยากจะเรียกร้องกรกตให้เปิดเผยคะแนนดิบ
รายหน่วยเพื่อแสดงถึงการทำงานที่โปร่งใส
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
แต่ก็ขอให้กำลังใจกรกตด้วยที่ทำงานหนักในช่วงการเลือกตั้งนี้
ก็มีหลายข้อเรียกร้องที่มีเข้ามายังกรกตนะฮะ
ช่วงนี้เรียกร้องมากที่สุดก็คือเรื่องการเปิดเผยสูตร
การคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อว่าตกลงใช้สูตรไหนกันแน่นะ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่ากรกตเนี่ยจะแจกใบเหลืองใบแดงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเขตอะ
วันนี้ประธานกรกตออกมาพูดถึงเรื่องเดียวนะครับ
ก็คือเรื่องการแจกใบเหลืองใบแดงอะไรพวกนี้นะครับ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตบอกว่ากรกตยังไม่มีการสั่งเลือกตั้งใหม่
ในหน่วยเลือกตั้งไหนหรือว่าเขตไหนทั้งสิ้นนะครับ
ตอนนี้กำลังเร่งพิจารณาเรื่องร้องเรียนในหลายกรณี
ซึ่งคาดว่าจะมีความคืบหน้าในเร็วนี้
แต่เหมือนกับกรกตโดนใบแดงซะเอง
คือที่ที่สำนักงานกรกตค่ะมีตัวแทนจากชมรมสื่อมวลชน
เพื่อประชาธิปไตยให้ใบแดงกรกตค่ะเพราะว่าประเมินแล้วว่า
ผลการจัดการเลือกตั้งของกรกตต่ำกว่ามาตรฐานของกกต.
ทุกชุดที่ผ่านมาปัญหาเยอะก็อยากจะให้กรกตเร่งรัดรับรองสอสอให้เร็ว
แล้วก็ลาออกไปเลยจะได้ไม่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายนะคะ
กลุ่มประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงกลุ่มนี้เขามามอบดอกไม้ให้กำลังใจกรกตค่ะ
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเลย ใช่บอกว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายให้เวลากับกกต. อันนี้มุมให้กำลังใจ
ในการทำงานหน่อยโดยเฉพาะนักการเมืองก็ยอมรับกฎกติกาด้วยนะคะ
นอกจากนี้มีสี่ผู้สมัครสอสอเขตสี่ชลบุรีจากหลายพรรคนะคะ
ไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับกรกตให้เอาผิดนายสรวุฒิเนื่องจำนงผู้สมัครสอสอพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพักว่ากระทำการเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งในหลายกรณีค่ะ
ส่วนใต้ตึกคณะนิติศาสตร์ของมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหัดใหญ่นะครับ
มีนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ตั้งโต๊ะล่ารายชื่อถอดถอนกรกตหนึ่งล้านรายชื่อนะฮะ
แล้วก็มีนักศึกษาทยอยมาลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
นายเอกชัยหงกังวานนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็ออกมาเปิดเผยว่าถูกคนร้ายทุบกระจกรถยนต์แล้วก็เผารถเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมา
มีคลิปวีดีโอบุคคลต้องสงสัยขณะก่อเหตุด้วย
บอกว่าในรถเนี่ยมีเอกสารรายชื่อประชาชนที่ลงชื่อถอดถอนกรกตเอาไว้
ตอนที่ไปรวบรวมรายชื่อที่ราชประสงค์เมื่อวานนี้
แต่ก็จะเดินหน้าต่อไปส่วนคดีก็ให้สนรัฐพร้าวช่วยดำเนินการ